วันนี้มีหลายธุรกิจหลายรูปแบบของการทำธุรกิจมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
มาเริ่มที่จังหวัดภูเก็ตกันก่อนที่ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย
ร้านอาหารประมาณ สองพัน ร้านทั่วเมืองภูเก็ตครับ
แล้วก็เมนูอาหารที่เป็นเมนูยอดนิยมคือต้มยำกุ้ง
ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เห็ดนางฟ้าในการประกอบต้มยำกุ้งเป็นการประกอบอาหาร
ต้องใช้วันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ตันต่อวัน
แต่ว่าผลผลิตนั้นมีเพียงหนึ่งตันเท่านั้นก็ไม่เพียงพอครับ
ทำให้วิสาหกิจชุมชนเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ
ในการทำเรื่องของก้อนเชื้อเห็ดอินซีขายซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
นางฟ้าภูฐานเป็นผลผลิตจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเห็ดอินทรีย์
บ้านลิพรหัวหารบ่อแร่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ที่นี่เป็นแหล่งกระจายก้อนเชื้อเห็ดให้กับชุมชนใกล้เคียง
เพื่อนำไปผลิตเห็ดอินทรีย์ป้อนให้กับร้านอาหารที่มีความต้องการสูงถึงวันละ สามถึงห้า ตันค่ะ
ภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวประมาณปีละสิบล้านคน

จังหวัดภูเก็ตทุกเมนูของจังหวัดภูเก็ตคือจะต้องใช้คือเมนูคือต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งที่ต้องใช้ก็คือในเรื่องของเห็ดนางฟ้า
ในหนึ่งโรงแรมใช้เห็ดวันละประมาณหนึ่งกิโลคิดง่ายๆนะครับ
ถ้า สองพัน ล้านใช้เห็ดประมาณล้านละหนึ่งกิโล

ไม่เกี่ยวกับประชากรอีกสามแสนกว่าคน
เราใช้เห็ดภูเก็ตวันละประมาณ สาม ตันถึง ห้า ตันนะครับ
แต่จังหวัดภูเก็ตสามารถผลิตเห็ดได้ประมาณแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
เราเลยพาชุมชนไปเรียนรู้กระบวนการการทำเห็ด

ก้อนเชื้อเห็ดของที่นี่เป็นเห็ดอินทรีย์
ส่วนผสมคือใบกระถินข้าวสังหยดจังหวัดพัทธลุง
ใช้แทนรำข้าวเพราะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารเคมี
ที่นี่จึงมีคุณภาพและออกดอกง่าย
ส่วนวิธีการดูแลเห็ดรดน้ำเพียงวันละสองครั้งเช้าและเย็น
เรายังขายปกติครับ สิบ บาทเหมือนเดิม ที่อื่นจะขาย สิบ บาท สิบสอง บาท
แต่ของเราเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนจริงๆ
เราอยากให้ชุมชนที่มาซื้อกับเราเนี่ยไม่ต้องแพงมาก

เราจะเป็นภาคีเครือข่ายซึ่งกันและกันได้
เวลาเขาไปซื้อก้อนเห็ดจากก้อนเห็ดจากที่อื่นนะครับเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้มาก
เขาอาจจะไม่ได้สอนมากแต่ถ้ามาที่นี่นะครับ
ที่นี่จะมีความรู้ให้มีใบให้มีในเรื่องของหนังสือคู่มือไปให้
แล้วก็ให้ดูในเรื่องของจุดคุ้มทุนทำไงทำคอร์สทำยังไง

หนึ่งรอบการผลิตหรือประมาณสามเดือน
จะให้ผลผลิตประมาณ สามถึงสี่ ขีด
หรือคิดเป็นเงิน ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก บาทค่ะ
กำไรจึงอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก บาทต่อก้อน
ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจขายก้อนเชื้อเห็ดได้ประมาณ ห้าพัน ก้อนต่อเดือน
และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดภาคเอกชนอย่างเมืองไทยประกันชีวิตได้เล็งเห็นความสำคัญ
จึงช่วยสนับสนุนให้ปรับปรุงศูนย์เรียนรู้การผลิตเห็ดอินทรีย์
เพื่อให้มีความพร้อมรองรับการเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ